มาถึงเรื่องชวนขนหัวลุกคุณผู้ชมฮะ
คือเมื่อวานนี้มีงานชาปนกิจศพของคุณยายท่านหนึ่ง
ทีนี้จังหวะที่กำลังจะเคลื่อนศพขึ้นเมนเนี่ย
ปรากฏว่าไม่แน่ใจว่าเป็นวิญญาณของคุณยาย
มาสิงร่างน้องหรือเปล่าแต่มีอาการแบบนี้ครับค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ อมเปลวไฟเข้าไปเลยอะ
นี่ในวัดทุ่งหวังอำเภอเมืองตรังครับ
เป็นสถานที่ตั้งศพของคุณยายเรือนหนูผันอายุเก้าสิบสามปี
ซึ่งท่านเสียชีวิตด้วยโรคชราตั้งแต่ สิบเก้า พฤศจิกายน
ญาติญาติเขาก็กำหนดพิธีชาปนกิจศพของคุณยายเรือนไว้เมื่อวานนี้
ลูกหลานญาติพี่น้องก็มาร่วมงานกันเพียบเลยครับ
แต่ก็เกิดเรื่องแปลกขึ้นตอนจะนำร่างคุณยายขึ้นสู่เมนนี่แหละ
ปรากฏว่าน้องสาวคุณยายที่มาร่วมงาน อาการเป็นแบบนี้ฮะเนี่ยลงไปนอนเลยอะ
เหมือนมีอะไรมาแฝงร่างเธอทุกคนต่างเชื่อว่าเป็นวิญญาณของคุณยายเรือนนี่แหละ
แฝงร่างน้องสาวเพื่อเรียกลูกหลานทุกคนมาสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วเรียกชื่อทุกคนถูกต้องหมดเลยนะเท่านั้นไม่พอครับ
ยังบอกที่ซ่อนของรักของหวงของคุณยายเรือนหมดเลยครับ
ที่แปลกใจมากกว่านั้นคือการอมเปลวไฟนั่นแหละคุณผู้ชม
เมื่อสักครู่จะได้เห็นแล้วโอ้จู่อมไปหน้าตาเฉย
หลายคนเชื่อว่าเป็นการแสดงอิทธิฤทธิ์อย่างหนึ่ง
ในงานเนี่ยมีการนำผ้าขาวและผ้าถุงหลากสี
นี่คือผ้าขาวแล้วก็ผ้าถุงหลากสีสองร้อยห้าสิบผืนครับ
เอามาประดับลงศพใช้แทนดอกไม้แห้งแล้วก็ดอกไม้สด
เจ้าภาพเนี่ยตั้งใจจะมอบให้กับลูกหลานแล้วก็
แขกเอากลับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไป

โดยมีตัวเลขหนึ่งถึงยี่สิบเขียนไว้ในห่อเหรียญโปรยทานครับ

ใครเก็บไปแล้วมีตัวเลขอยู่ให้มารับเงินสดไปคนละร้อยบาท
มีทั้งหมด ยี่สิบ รางวัลครับ